พี่จ๋าทราบมาแล้วว่าที่พี่จ๋าพูดว่าปีหน้าปีหน้าเนี่ย

คือต้องพูดระบุปีเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็

ปีนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะจัดงานปีนี้
แต่ว่าโอเคถ้าอย่างนั้นต้องขออนุญาตแจ้งว่าปีหกสี่

ถามเลยว่ากี่รอบแล้วคะที่เลื่อนมา

แต่ทีนี้ในความสะดวกของเราเนี่ยค่ะ

ทั้งในเรื่องของเพลง
ยังโชคดีที่เขายังพอมีเวลาให้เจ้าจ๋าอยู่บ้าง แต่เห็นพี่จิ๊บบอกว่าตัวของพี่จิ๊บเองก็คือแบบเน้นความสบายแล้วก็สะดวกเหมือนเดิม ใช่ค่ะเจ้าจ๋าเจ้า
จ๋าคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีเพราะว่างาน

ซึ่งสถานการณ์ที่ทำให้ไม่สะดวกเนี่ยต้องต้องเรียนว่า
มันก็มีเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ
ช่วงปลายปีที่เราตั้งใจเนี่ย

ให้อยู่ใน มีความสะดวกมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ทัน
เพราะว่ามันคือภาพที่เราคิดไว้เนี่ยแบบหนึ่ง
แต่พอเวลาเราต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานเนี่ย

ปลายปีเหรอพี่ ต้นปีกลางปี

ช่วง หลังกลางปีหรือยังไงคะ บอกบอกยากจริงๆค่ะเรา

แล้วก็เว้นอีกสักพักหนึ่งพิธีแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้

เพราะว่าเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะต้อง

หกสี่ จะชอบพูดปีหน้า

เนี่ยมีแบบ ออร่าออร่า
ออร่าจะรออ้าแล้วเนี่ย ออร่ามาสองปี

ตอนนี้คือยังไม่ลงวันใช่ไหมพี่จ๋า ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้
พอ นางยังขำอยู่เลยนะ

เป็นรอดอแทนไง
ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะพี่จ๋า พี่ได้แบบว่ามันดูไม่ค่อยดีอะ กระจิ๊บรอดอ เออ
ไงเออโอเคอันนี้ได้

พี่เขาน่ารักมากนะคะคือ

พี่รับงานก่อนนะ
เข้าใจ โอ้จริงๆเนี่ย จ่ายเงินไป
คะ เออ พี่จีบอกว่าจ่ายไปแล้วด้วย เห็นพี่จีบอกว่าค่าการ์ด ไปหมดแล้วจ๊ะจ๋าเป็นคนจ่ายไงประเด็นเนี่ยจ๊ะจ๋าก็แบบจ่าย
ไม่ตรงวันก็ต้อง ก็เสียบางส่วนไป มีเสียบางส่วน
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ต้องเปลี่ยนวันที่ใหม่ เปลี่ยนรูปแบบเลย

ใช่เปลี่ยนหมดเลยค่ะยกเว้นเจ้าบ่าวไม่เปลี่ยน

ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเจ้าจ๋าเข้าใจ
ก็ไปคือไม่โทษใครเลยค่ะ
เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจ

ประมาณหกหลักเหมือนกันนะคะ
ใช่เพราะมันต้องเนอะเรื่องการมัดจำต่างนานาแล้วทำ
เราทำหลายส่วนมีสถานที่นะคะมีการ์ดมีอะไรอย่างนี้
คือจ้าจ๋าเคยคิดนะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิง
จัดงานแต่งงานเนี่ยสบาย
เพราะว่านักข่าวก็พวกเรานะคะ

แต่งหน้าทำผมไม่ใช่เลยมันมีรายละเอียดที่เราจะต้องทำให้ดี
ต้องใส่ใจมากแล้วยิ่งจ๋าเป็นคนละเอียดด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยแบบเข้าใจแล้วก็พยายามตั้งต้นใหม่
นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่นี่โหมรับงานกันทั้งคู่เลยไหมคะช่วงนี้

เห็นพี่จิ๊บก็รับงานเพียบเลยพี่จ๋าก็
พี่จี๊บเขารับงานเพราะความสุข
เขาเป็นคนที่มีความสุขมากกับการได้ออกไปทำงาน
ไปเล่นละครไปร้องเพลงวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ตอนเช้าถ่ายละคร
ตอนเย็นมาเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องไปกระโดดโลดเต้นอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าโอ้โหวันนี้พี่ฟินมาก
พี่อยู่กับจ๋าพี่ไม่ฟินเหรอ เอาอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยอีกแล้ว พี่จิ๊บอาจจะฟินมากไงพี่จ๋าจริง วันนี้ไม่ใช่
ของพี่ เออ มันเหมือนเป็นอันนี้มันเหมือนความในใจของเราหลายๆอย่างอะพี่จ๋าวันนี้ เธอรู้ดิเธอรู้ใจฉันมาก แต่ปีหกสี่เป็นวันของพี่จ๋า
เปลี่ยนรูปแบบการจัดงานเนี่ยโอ้โหมันความคิดแบบนึงจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งอย่างสุดคั่วเนี่ยมันมันยากที่จะประสานกันได้ แต่ว่าเราอาศัยกำลังใจพลังบวกเหล่านี้ค่ะ
ทำให้การเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี
ก็รู้สึกไม่มีอะไรต้องเครียดเลย ถือว่าที่ผ่านมาก่อนอันนี้เป็นรอบซ้อมก่อนพี่ริม
ซ้อมก่อนไงซ้อมก่อนแต่ง ซ้อมก่อน ซ้อมเตรียมงาน เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด
ทำไมซ้อมต้องเสียตังค์ด้วย จ่ายค่าซ้อมไงจ๋าต้องจ่าย
ถ้าตอนนี้จะมีลูกขอเป็นลูกหมาก่อน ค่ะ ตอนนี้มีมีมีสองสองตัวค่ะ
หลงมาก็เลยเก็บ ที่บ้านครอบครัวพี่จ๋าว่าไง ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างฮะ ว่าในเรื่อง

เพราะว่าพอคุณแม่เนี่ยจะได้มีเวลาในการตัดชุด

บอกว่าเนี่ยลูกออกการออกกำลังกายไม่ใช่วันสองวันแม่จะผอมนะ

เพราะว่าคุณแม่เขาก็คือที่บ้านจากค่อนข้างจะเข้าใจว่าสถานการณ์เป็นยังไง
สมมุติว่าถ้าจัดงานไปแล้วมีเสียงไม่พอใจหรือมีเสียงตำหนิเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายึดหลักความสบายใจเนี่ย
สิ่งเหล่านี้ทำอะไรก็ตามก็จะสบายใจ
โอเค ขอบคุณค่ะ